ถ้าเกิดว่าเป็นจริงจะกลายเป็นข่าวใหญ่เลยนะคะ
เด็กปห้าผู้หญิงค่ะสิบเอ็ดปี
โดนป้าสะพ้ายเนี่ยหลอกไป หลอกไปขายบริการแล้วจนน้องติดเชื้อซิฟิลิส
เรื่องนี้ค่ะแม่พยายามที่จะแจ้งความจะเอาผิดผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะ
โดยทีมข่าวนกกระจอกก็เดินทางไปช่วยเหลือ
แม่น้องวัยสิบเอ็ดปีที่โดนญาติหลอกพาไปขายบริการ
น้องวัยสิบเอ็ดปีติดเชื้อซิฟิลิสต์นะคะ
แล้วก่อนหน้านี้แม่เขาร้องเรียนผ่านทางเพจข่าวนกกระจอกค่ะ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าลูกสาวปห้าอายุสิบเอ็ดปี
ถูกพี่สะพ้ายของแม่ก็มีศักดิ์เป็นป้าสะพ้ายของเด็กคนนี้เนี่ยนะคะ

สมมุติน้องไม่ทำเนี่ยจะให้คนมาทำร้ายร่างกายน้อง
แล้วแม่บอกว่าปกติลูกสาวก็จะอยู่ที่บ้าน
บางครั้งลูกสาวจะไปนอนค้างที่บ้านของลุง
แล้วก็บ้านของป้าสะพ้ายคนนี้
เนื่องจากมีลูกพี่ลูกน้องที่เขาวัยเดียวกันเป็นเพื่อนเล่นกันไง
แต่คุณแม่ก็ไม่คิดนะว่าท้ายที่สุด
ลูกสาวจะถูกพาออกไปตระเวนข้างนอก

ลูกสาวก็ไปเรียนตามปกติค่ะตัวคุณแม่ไม่ได้เอกใจ
จนล่าสุดแม่มาสังเกตว่า
ทำไมลูกฉันเนี่ยมีตุ่มขึ้นตามตัวแล้วก็มีกลิ่น

ลูกสาวร้องไห้แล้วก็ยอมเล่าความจริงให้แม่ฟัง
อันนี้แม่เป็นคน ให้ข้อมูลนะ แม่บอกนะ

ใช่ลูกสาวบอกว่าป้าสะพ้าย
ให้หนูดมยาเคจนหนูมืนเมาไม่รู้ตัว
แล้วก็ให้ไปมีเพศสัมพันธ์กับผู้ชาย
ครั้งหนึ่งก็จะให้เงินมาห้าร้อยบาทบ้าง
แล้วพี่สะพ้ายก็จะได้หนึ่งพันห้าร้อยบาท
แต่ทีนี้เมื่อสามสี่เดือนที่แล้ว
คือลูกสาวก็โดนเอาไปทำแบบนี้ค่ะ

แม่ก็เลยไปแจ้งความที่สพพระสมุทรเจดี
ต้องการจะเอาผิดกับทางพี่สะพ้าย

รวมถึงยังมีผู้ชายอีกสามคน

ทีนี้ตอนที่ลูกสาวนอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ไปตรวจเจอว่าน้องเป็นโรคซิฟิลิสระยะที่๓
แล้วหมอก็บอกด้วยบอกว่าลูกสาวประจำเดือนไม่มาสองเดือนแล้ว
แต่ตอนนี้หมอก็ยังไม่ได้บอกนะว่าลูกสาวตั้งคันหรือเปล่า
ทีนี้ทางฝากฝั่งแม่ก็บอกด้วยบอกว่า
โดนฝ่ายคู่กรณีดักทำร้ายร่างกาย
ข้อมูลที่ดิฉันอ่านให้ฟังเล่าให้ฟังทั้งหมด
เป็นข้อมูลจากฝั่งคุณแม่ฝ่ายเดียวเลยนะ
ใช่นะครับคือล่าสุดทีมข่าวก็พยายามลงพื้นที่

แต่เบื้องต้นนะครับก็อาจจะมีข้อมูลออกมาแบบนี้
ว่าทางตำรวจบอกว่าแม่ของเด็กเนี่ย
มีประวัติเกี่ยวกับการเสพยาเสพติดด้วย
ก็เลยคาดว่าน่าจะเสพยาจนหลอน
แล้วเรื่องทั้งหมดที่แม่เป็นคนเล่าเนี่ย
อาจจะเป็นการกุเรื่องขึ้นมา

โดยเฉพาะน้องปห้าวัยสิบเอ็ดปี
คือถ้าเกิดเป็นความจริงเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มากเลย

เรื่องนี้เราก็เกาะไม่ปล่อยแน่นะครับ